ตลอดข่าววันนี้ขอเอาใจคนที่รักการช้อปปิ้งออนไลน์เป็นชีวิตจิตใจ
โดยเฉพาะยุคโควิดสิบเก้าแบบนี้เนี่ยครับเรียกได้ว่าเลือกซื้อง่ายจ่ายสะดวก
ไม่ต้องเสียเวลาเดินทางแต่อย่างไรก็ตาม
การซื้อขายที่ไม่ได้เห็นหน้าพ่อค้าหรือแม่ค้ามันก็ต้องเกิดความผิดพลาดขึ้นบ้างนั่นแหละครับ
วันนี้เราเลยรวบรวมเรื่องราวของสินค้าที่ไม่ตรงปกที่สร้างความหงุดหงิดและสร้างความหาให้กับผู้สั่งไม่มากก็น้อย
มีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่พรมไม่ตรงปก

เป็นเรื่องฮาเมื่อผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าเนยมินยาดาได้ออกมาเปิดเผยภาพหลังจากที่เธอนั้นได้สั่งสินค้าจากเว็บออนไลน์ชื่อดังโดยได้สั่งเป็นพรม
แต่เธอกลับได้เป็นแผ่นรองเมาส์มาแทน
เนื่องจากสินค้าเนี่ยระบุราคาเพียงหนึ่งร้อยสามสิบบาทเธอจึงตัดสินใจสั่งโดยอย่างง่ายดายโดยเธอได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า
สิ่งที่สั่งกับสิ่งที่ได้ฮัลโหลจะซื้อพรมไม่ได้ซื้อแผ่นรองเมาส์คุณหรอกดาว
ฉันควรทำยังไงกับสิ่งนี้ใต้ความเห็นแก่ของถูกร้องไห้ฉันพลาดเอง
หลังจากโพสต์นี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายและกดแชร์ไปกว่าหนึ่งร้อยสิบหกครั้ง
รวมถึงกดไลค์กว่า สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้งอีกด้วยล่ะครับ
ต่อกันที่ผ้าปูที่นอนไม่ตรงปก
ได้โพสต์แชร์ภาพปูที่นอนที่ได้สั่งซื้อทางออนไลน์ว่าเป็นลายกุหลาบ
แต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นผ้าปูที่นอนลายงูซะอย่างนั้น

ของโพสต์ก็ใจตุ้มต่อมไม่รู้จะทำยังไงดี
เหล่าเพื่อนชาวโซเชียลจึงแนะนำว่า
ให้เจ้าของโพสต์ส่งคืนเพื่อเปลี่ยน
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะได้นอนภาวะทั้งคืนแน่นอน
เพราะลายแบบนี้เนี่ยอาจจะฝันได้ว่า
นอนอยู่ในรังงูหรือโดนงูรัดก็เป็นได้

ไปต่อกันที่โต๊ะกินข้าวไม่ตรงปกกันบ้าง
โต๊ะกินข้าวก็มาเหรอเนี่ย
เรียกได้ว่ากลั้นขำไม่ไหว

แอปพลิเคชันขายของออนไลน์แอปหนึ่ง
แต่ว่าโต๊ะที่ได้มานั้นเนี่ยมีขนาดเล็กมากมาก
เล็กเท่ากับฝ่ามือของผู้โพสต์เลยก็ว่าได้
ทางด้านชาวเน็ตก็พากันมาแสดงความคิดเห็นพร้อมบอกว่า
ชื่อเต็มเขาอาจจะชื่อว่าโต๊ะไว้นั่งดูเวลากินข้าวก็ได้นะ
หลังจากนี้ไปจะซื้ออะไรก็ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนสั่งนะครับทุกคน
และสุดท้ายก็ไม่ต่างจากเรื่องของสั่งโต๊ะอาหารเลย
กรณีเดียวกันเป๊ะแต่อันนี้เนี่ยคือ
หม้อหุงข้าวไม่ตรงปก

สั่งของแอป มา ดู คิดว่าจะได้มองข้าวไว้ใหญ่
ก็เห็นหม้อหุงข้าวมันลดราคาไปเถอะสิ่งที่ได้
เนี่ย
เรื่องราวนี้มีหญิงสาวรายหนึ่งได้โพสต์คลิปติ๊กต๊อกเผยให้เห็นวีดีโอสุดชอกช้ำ
หลังเธอได้สั่งซื้อหม้อหุงข้าวราคาถูกในเว็บไซต์มา
แต่เจ้าพระคุณรุนช่องของที่ได้รับเนี่ยทำเอาเธอบอกว่าเจ็บแต่จำ
ไม่สั่งอีกแล้วล่ะค่ะ งานนี้เจ้าของติ๊กต๊อกได้อัดคลิประบายความในใจว่า
ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นบทเรียนไปก็แล้วกันไม่น่าเห็นแก่ของถูกเลย
รีวิวก็ไม่มีไม่เป็นไรถือเป็นบทเรียนแล้วเราจะไม่พลาดอีก
รอบหน้าซื้อต้องอ่านรายละเอียดสินค้าให้ดีแม้จะเป็นภาษาอิงลิชก็ตาม
และต้องอ่านรีวิวด้วยถ้าไม่มีรีวิวนี่ตั้งข้อสังเกตได้เลยครับว่า
สินค้าอาจจะไม่ตรงปกยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักช็อปทุกคนด้วยนะครับ
ก่อนสั่งซื้อโปรดอ่านรายละเอียดให้ดีจะได้แฮปปี้กันทุกฝ่ายนะจ๊ะ โอ้โหมาหม้อหุงข้าวขนาดนี้หุงกี่รอบจะอิ่มคะ คุณ อื มเอา จริงๆอ่า อ่านรายละเอียดให้ถี่ถ้วน นั่น น่ะสิ โอ้โหซื้อของออนไลน์อะ ต้องระวังจริงๆ